ที่จังหวัดสุราธานีครับผู้ชายคนนี้หึงเมียมากครับคิดว่าพ่อค้าที่ตลาดเนี่ยมาตีท้ายครัวเมียเขาก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมีจังหวะกระทบกระทั่งกันผลักกันล้มเสร็จแล้วคนก่อเหตุชักปืนออกมาแล้วยิงใส่ผู้ชายที่คิดว่ามาเป็นชู้กับเมียเขาพี่เมียเห็นเข้ามาช่วยห้ามโดนยิงถูกร

ก่อเหตุเจ้าตัวขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหลบหนีไป สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าคนเจ็บเนี่ยต่างเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่ตลาดสดดังกล่าวนั่นแหละครับมาเปิดร้านขายของตามปกติเพราะว่าเขาต้องขายกันตั้งแต่เช้าเช้ามืดนะฮะ สาเหตุมาจากว่านายสมเจตคนก่อเหตุเนี่ยหึงหวงเมียมากๆแล้วคิดว่านายกำป
โดยที่ขึ้นเลยและไม่ได้ซื้อตั๋วด้วยนะฮะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะตามต่อเรื่องนี้ อืม
ในขณะที่ตำรวจนั้นพบเบาะแสว่า
หนีรถหนีขึ้นรถไฟไปทางอำเภอท่าฉาง

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ